ท่านนายกบอกว่าทำแล้วทำอยู่และทำต่อ ในส่วนที่ผ่านมาเอา
เอาทำแล้วและทำอยู่ก่อน มีสิ่งไหนแบบไหนอย่างไร อืม
ที่อยากจะให้ประชาชนได้เข้าใจในสิ่งที่ทำมาบ้างครับ
คราวนี้คือคือสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ไอ้ทำแล้วคือ
ก็อยากจะขอความเป็นธรรมก็แล้วกัน ประชาชนก็อาจจะเห็นด้วยสายตา
ด้วยการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ผมทำไว้โดยเฉพาะอย่างเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานในการขนส่งคมนาคมทางบกทางเรือทางอากาศนะ
ทั้งหมดที่ผมทำไว้แล้วเนี่ย อันที่สองที่อยากให้เห็นว่าทำแล้วก็คือทำในเรื่องของการ
พัฒนาเรื่องของของดิจิตอลใช่ไหมการให้บริการภาครัฐต่างๆ
การปรับปรับระเบียบราชการให้มีการอำนวยความสะดวกให้รวดเร็วขึ้น
นี่เราทำแล้วนะ แต่คราวนี้บางอย่างมันต้องทำต่อจากสิ่งที่ทำไปแล้ว ครับ
อีกนิดหนึ่งต่อให้ไปถึงไอ้ในพื้นที่อีกอันหนึ่งเพราะว่านี่นี่คือ คือโครงสร้างพื้นฐานเช่นในส่วนของอืม
ภาคต่อภาคใช่ไหมจังหวัดต่อจังหวัดใช่ไหมเส้นทางที่ได้มาตรฐานนะนะ
แล้วมันเชื่อมโยงเพราะเส้นทางนี้คือเป็นจุดในการพัฒนา เพราะทุกคนเข้าถึงโอกาสไง อืม
เลือกการเดินทางยังไงก็ได้แล้วจะใช้เส้นทางนี้ไปทำหากินยังไงก็ได้นะ
ให้เขาเลือกใช้ได้นี่คือโอกาสให้กับเขาทุกคน นะ
นี่คือการทำต่อเอ้ยทำแล้ว แต่ทำแล้วมันยังไม่เสร็จมันต้องทำต่ออีกไง ครับ อืม
แรงต่างๆเนี่ยก็ต้องทำต่อ เพราะมันยังไม่จบ ถ้าทำแล้วเสร็จแล้วใช้ได้แล้ว ครับ
ทุกเรื่องที่ทำเนี่ยมันต้องทำแบบนี้ นะ แล้วจริงๆแล้วก็
ทำแล้วทำอยู่ทำอยู่คือยังต้องยังไม่เสร็จ แต่มันใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับ
ใช่ไหมหลายอย่างที่มันใกล้จะเสร็จแล้วที่ใกล้จะสมบูรณ์แล้ว ทำต่อ
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อก็คือ สรุปว่าไอ้เสร็จแล้วครับ
อันนี้กำลังครึ่งกลางใกล้จะเสร็จ อันนี้มันเมื่อเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้มาต่อกับอันนี้
เข้าใจไหมต่อเส้นอันแรก มันต้องทำต่อ มันจำเป็นต้องทำต่อ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เสร็จ อืม มันไม่สมบูรณ์ไง
น้อยสิ่ง สำคัญที่สุดคือเราต้องให้ความสำคัญกับคนที่มีน้อยด้วย ครับ
ใช่ไหมนั่นคือความว่าคำว่าความเป็นธรรม แต่ก็ครับ
ต้องดูแล ต้องร่วมมือไปด้วยกันนั่นแหละรัฐบาลต้องหามาตรการที่เหมาะสมในการช่วยเหลือเขาอะไรเขา
และให้เขาสามารถที่จะสร้างตัวเองให้เข้มแข็งขึ้นมาได้ นะถ้าการให้ความรู้การถ่ายทอดเทคโนโลยีครับ
การสนับสนุนในส่วนที่จะทำยังไงให้รายได้เขาสูงขึ้น ต้นทุนการผลิตจะทำยังไงกับเขา
เพราะถ้าส่วนต่างการต้นทุนการผลิตยังสูงอยู่ และราคาขายข้างนอกมันมันราคามันตกเนี่ย
จะทำยังไงก็ต้องลดช่องว่างตรงนี้ให้มากที่สุดคือลดราคาต้นทุนให้ให้มากที่สุด
เพื่อจะแกปตัวนี้มันมีอยู่ ถ้าเราไปมองปลายทางกันเดียวบางทีเรามีปัญหาพอสมควร ครับ
เพราะมันมันกลไกตลาดมันมันควบคุมยากใช่ไหม แล้วก็หลายประเทศก็เป็นประเทศเกษตรกรรมเหมือนเรา
ใช่ไหมสินค้าคล้ายๆเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราต้นทุนเราสูงเราดั้มราคาลงไม่ได้เขาก็ไม่ซื้อเราไง
นี่คือประเด็นที่ที่ผมห่วงนะ นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่ผมต้องทำต่อ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ